พาไปทานก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ราคาถูกแต่ปริมาณเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ถูกตามราคานะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะคือเจ้าของร้านเขามีแนวคิดอย่างนี้
เขาเองก็เชื่อว่าหลายคนได้รับผลกระทบ
ที่ขาย สิบห้า บาท เพราะเอาแค่อยู่ได้
อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ทานก๋วยเตี๋ยวเรือ
ที่อร่อยแบบนี้เหมือนกันทุกคนนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะคะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าคุณ นพดาแสงจันทร์อายุสามสิบสามปีนะคะ
เป็นเจ้าของร้านเธอมีแนวคิดที่บอกไปนะฮะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นชามละสิบห้าบาท
ช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ
เด็ดของทางร้านจะอยู่ที่น้ำซุปนะ
น้ำซุปมีการใส่เครื่องเทศแบบถึงพริกถึงขิงครบตามตำรา
ที่พิเศษคือร้านที่นี่เขาจะใส่นั่นเห็นไหมเหลือง
ใบ ที่เขียวอะใช่ใบเตยค่ะใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปด้วย
ทำให้น้ำซุปมีรสชาติหอมไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ส่วนหมูตุ๋นเนื้อนุ่มอร่อยถูกอกถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมาก
เห็นไหมละลายในปากแต่ไม่ละลายในจานนะจ๊ะ

ที่ร้านนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วยังมีร้านอาหาร
เส้นจันทร์เนี่ยอร่อยนะผัดแบบนี้ค่ะรสชาติเยี่ยมไม่แพ้กันนะคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าจะสั่งกลับบ้าน
บางส่วนที่ทานที่ร้านก็มีนะคะแต่ว่าก็เว้นระยะห่าง อืม
นี่เห็นไหม ผัดไทยกุ้งสดเส้นจันทร์ด้วย นะคะ ของโปรดเลยอะ เยิ้มมันต้องหวานหอมแน่ๆ
ส่วนใครที่อยากลองชิมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหรือผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสดนะคะมาได้เลยที่นี่ค่ะ
ตำบลวันยาวอำเภอคลุ้งถนนสายขลุงวันยาวล่างจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสอง
รับรองว่ามาที่นี่แล้วนะคะ ไม่ผิดหวังโอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือเห็นไหม น่าทานมากเลยอะ อืม ตับลวกนะ
คิดถึงบรรยากาศการนั่งทานอาหารที่ร้านแล้วเนาะ จากกรุงเทพเรายังทานไม่ได้ นะ ใช่